โดยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะ
อย่างกองทัพเรือค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ทั้งเรื่องของกำลังพลทั้งเรื่องของทีมแพทย์
ก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้
ที่ประสบภัยพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะ

พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั้งหมดรวมสี่ลำ
ที่ร่วมในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเล
ถูกนำมาสาธิตวิธีการช่วยชีวิตประชาชน
ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ

ที่เรือหลวงจักรีนรเบศนะคะ
ภายหลังจากที่พลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้
ด้วยเรือหลวงจักรีนรเบศถูกกำหนดให้เตรียมความพร้อม
ทั้งกำลังพลยุทธโปรกรณ์ทีมแพทย์
ที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนทันที
ที่ได้รับคำสั่งกรณีเกิดภัยพิบัติ
เกิดผลกระทบจากวาตภัยและอุทธกภัยค่ะ

เฮลิคอปเตอร์จะบินไปรับผู้ป่วยกลางทะเลหรือชายฝั่ง

แล้วก็จะลำเลียงขึ้นเฮลิคอปเตอร์
มาที่เรือหลวงจักรีนรเบศ
ซึ่งจะมีแพทย์พยาบาลประจำเรือคอยรับอยู่ค่ะ
แล้วก็จะลำเลียงลงลิฟต์มาที่โรงพยาบาลสนาม
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกผู้บาดเจ็บ
ให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ
นอกเหนือจากเรือหลวงจักรีนรเบศ
ปฏิบัติการหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเล
ก็ได้มีการเตรียมเรือหลวงอ่างทอง

ที่จะเดินทางไปร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

กรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
ภารกิจครั้งนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศ

และเรือหลวงมกุฎราชกุมารคอยสนับสนุนภารกิจ
กองทัพเรือนำทีมแพทย์กว่า ยี่สิบ ชีวิต
รวมถึงพยาบาลทหารกว่าเก้าร้อยนาย
คอยไปช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ประสบภัยพิบัติ
จากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย หนึ่งพันหกร้อย
ชุดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
นอกจากเรือหลวงจักรีนฤเบศแล้วภารกิจในครั้งนี้
กองทัพเรือได้จัดเรือหลวงอ่างทอง
และเรือหลวงมะกุฎราชกุมารออกเดินทางควบคู่กัน
พร้อมด้วยชุดแพทย์สนามก็พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ผู้บัญชาการทหารเรือมีคำสั่งให้พลเรือตรีชวินเวียงวิเศษ
เป็นผู้บังคับหมู่เรือเฉพาะกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลในครั้งนี้
ภารกิจนี้เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปลาบึกที่พัดผ่านภาคใต้
ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ สาม สี่ ห้า มกราคมเนี่ยเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
คือปลายทางอยู่ที่จังหวัดสุราธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากเดิมภารกิจนี้เป็นเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมาร
แต่สุดท้ายภายหลังจากผู้บัญชาการทหารเรือยกระดับการช่วยเหลือขั้นสูงสุด
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเรือหลวงจักรีนรเบศนำทัพ
ควบคู่กับเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมารค่ะ
ทั้งหมดมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ใช้เวลาไปถึงจุดหมายปลายทาง สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ครับ